ใครไปทำอะไรมันคะลักษณะคือเหมือนเอาของมีคมไปคว้านมันนะคะ
พยายามหาอยู่ว่าใครทำตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าใครทำ
หรือว่าใครก้นแหลมมานั่งมันเลยพังไม่ใช่เนอะ
ไม่ใช่ค่ะดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คือเรื่องนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะภาพความเสียหายของเก้าอี้ที่เขาไว้นั่งรอรถเมย์เนี่ย
เขามีการเผยแพร่ภาพจากโพสต์ของประชาชนที่เข้ามาร้องเรียนในเพจ
เกี่ยวกับเก้าอี้ภายในสาราที่พักผู้โดยสารประจำทางตรงข้ามกับซอยลือชา
แขวงสามเสนในเขตพญาไทยถูกทำลายเสียหายค่ะ
ใช้งานได้ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะแต่ปรากฏว่ากลายเป็นรูโบแบบนี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางสำนักการจราจรและขนส่งของกรุงเทพ
ชี้แจงบอกว่าคุณดูสิเฉลยแล้วนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมคะ
ว่าบริเวณดังกล่าวพบแล้วว่าวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สักประมาณสามทุ่มยี่สิบสามนาทีชายเร่ร่อนนะคะใช้ของแข็ง
ลักษณะปลายแหลมทุบทำลายเก้าอี้ของสาราที่พักผู้โดยสาร
ไม่ทราบสาเหตุว่าไปทำเพราะอะไร ซึ่งทางบริษัทผู้รับสิทธิตามสัญญาบำรุงรักษาศาลาที่พักผู้โดยสารประจำทางดังกล่าวนะคะ
ได้มีการแจ้งความเอาผิดกับคนก่อเหตุเรียบร้อยแล้วและจะดำเนินการติดตั้งเก้าอี้ตัวใหม่ให้กับประชาชนที่จะไปใช้บริการด้วย
ทีนี้เรื่องนี้พอมันโพสต์ออกไปนะคะคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
โดยบางคนบอกว่าชายเร่ร่อนมีอาการป่วยทางจิตร่วมด้วยหรือไม่
ก็เลยทำลายข้าวของแบบนั้นบ้างก็บอกว่าแม้จะถูกทุบแต่เก้าอี้ดูบอบบางแตกหักง่าย
ขณะที่บางคนบอกว่าดีนะที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้รู้ว่าสาเหตุทำไมถึงพัง
ไม่งั้นคงหลอนกันหน้าดูเลยนะคะ นะครับมาทุบทำลายนะฮะ